หนุ่มรักการเกษตรปลูกพืชออร์แกนิค

เพราะว่าไอ้ที่ปลูกออร์แกนิคเนี่ยมันผิดกฎหมายคุณผู้ชม

เขาปลูกเอาไว้ในห้องแล้วก็มีการจัดแสงไฟอะไร

นี่คุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุตำรวจสนโชคชัยเนี่ยก็เอาหมาย
เรียนจากเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าคุณตำรวจมาตรวจหน่อยสิ
บ้านนี้ทำไมเขาเปิดเพลงเสียงดังประจำเลย
แล้วไม่แน่ใจว่าเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดหรือเปล่า

พอตำรวจเขาได้รับเรื่องร้องเรียนแบบนี้ค่ะ

เป็นพื้นที่ที่ดัดแปลงเป็นตู้อบ
เพาะเลี้ยงกัญชาแบบพรีเมียมสองตู้ค่ะ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นสีม่วงชมพูชมพู

ก็มีทั้งต้นกัญชาต้นเล็กต้นใหญ่แปดต้น
มีเมล็ดพันธุ์กัญชาอีกห้าสิบกรัม

เจออุปกรณ์พวกบ้องกัญชา
กัญชาออร์แกนิคอบแห้งอีกนะคะ
โดยนายสมประสงค์แก้วคูณเจ้าของบ้าน

ทั้งหมดที่เห็นที่ตำรวจยกกระถางออกไปเนี่ย

ก็เออลองเอากลับมาปลูกที่บ้านบ้างดีกว่า
ปรากฏว่าลองแล้วได้ผลดี

แล้วก็ปลูกตั้งแต่เพาะเมล็ดจนเก็บขาย

กัญชาออร์แกนิคได้ ห้าสิบ กรัม
ขายได้ในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทคุณผู้ชม
ซึ่งตอนที่เล่าให้กับตำรวจฟังเลยนะ
คือหน้าก็ยังพริ้มยิ้ม

ก็ไม่รู้แหละว่าเสพด้วยหรือเปล่า

ไปสอบสวนไปดำเนินคดีที่สนโชคชัย
ข้อหาผลิตยาเสพติดประเภทห้าคือกัญชา
และมียาเสพติดประเภทห้าคือกัญชา

แหมทำเป็นล่ำเป็นล่ำเป็นสรรเลยนะ

เนี่ยมันก็คงไม่ต้องโดนแบบนี้หรอก
ผิดกฎหมายก็ต้องโดนจับกันไปนะครับ